คุณผู้ชมครับสำนักอาจารย์เอกนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ
มีการบุกตรวจสำนักอาจารย์เอกนะฮะที่บอกว่ามีการใช้
อะไรนะถีบเท้าถีบใช่ไหม พลังจิตการรักษาด้วยพลังจิต
หายเลยนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะพบว่ามีการใช้ห้องพักโรงแรมเป็นสถานที่รักษาครับค่ะ
ซึ่งผิดกฎหมายสถานพยาบาลการประกอบอาชีพเวชกรรมและแพทย์แผนไทยเตรียมเอาผิดสามข้อหาฮะ
ห้องห้องเช่าเขาก็จะเป็นห้องนี้กับห้องข้างๆแล้วก็มีชั้นแค่นี้ ค่าเช่า เขาเช่าเดือนเท่าไหร่ฮะ

สอบกันเลยนะครับมีทางผู้อำนวยการ

นนทบุรีนั้นเป็นสถานที่ใน

เท้าถีบฝ่ามือตบครั้งเดียว
รักษาโรคต่างนะกระดู
กใช่ไหมทับเส้นประสาท
อะไรเนี่ยหายไม่ต้องไปเจอหมอแบบ

ตรวจสอบแล้วไม่พบตัว

แต่ว่าขณะนี้แจ้งปิดบริการจะเปิด

คมนี้โดยอ้างว่าให้บ

ครับเปิดเผยบอกว่าอาจารย์เอกนั้นเช่า

ข้อสงสัยว่า ขนย้ายวัส

กฎหมายโดยพบนะครับว่าผิดกฎหมายสถานพยาบาล

ประกอบอาชีพแพทย์แผนไทย ขออภัยนะฮะรวมสาม

แจ้งความดำเนินคดีต่อไปและ

ช่วงบ่ายวันนี้นะฮะทางสา

อุบลราชธานีด้วยนะฮะนี่เป็น